ซุปตาตัวแม่นะคะแล้วก็เป็นสายมูนะคะ
ตัวแม่เช่นเดียวกันเลยใจบุญมากจริงนะคะ
นี่เลยค่ะไม่รู้ว่าถือเคล็ดหรือว่าเลิกดีอย่างไร
ไม่ทราบนะคะเมื่อวานนี้เลขสวยมากเลยค่ะ

ค่ะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
มีการแชร์ภาพนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นภาพคุณอ้ำพัชราภากับไฮโซโพกนี่แหละค่ะ
เดินทางไปที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ

แล้วก็นี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพเลยค่ะ
ทั้งคู่ร่วมเป็นเจ้าภาพติดเกร็ดพญานาค
ซึ่งทางวัดได้สร้างไว้นั่นเองค่ะ
ในเพจของวัดท่าไม้นะคะก็มีการแชร์ภาพที่คุณอ้ำกับไฮโซโพกไปทำบุญนะคะ

ขอส่งบุญใหญ่สมดังปรารถนา

ขอท่านพญาอนันตนคราช

นะคะเราก็ไปลองหาข้อมูลนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็บอกว่าเป็นความเชื่อนะคะว่าอันนี้ส่งของการติดเกร็ดพญานาค
จะช่วยให้เสริมดวงเสริมบารมีนั่นเองนะคะ
ซึ่งไม่ต้องบอกนะคุณอ้ำเขาดังอยู่แล้ว
ยิ่งดังยิ่งปังแต่ไปเป็นคู่เนี่ยสิคะ
นี่มีลุ้นนะ จะเป็นคู่บงคู่บุญโอ้หรือเปล่านะ
ฉันก็ต้องพึ่งคุณนั่นแหละตามไปสืบหน่อยว่ามันเป็นยังไง

คุณผู้ชมค่ะเรื่องเช็คดาราไปแล้วนะคะมาเช็ค